ที่เสือบุกค่ะคำว่าเสือบุกไม่ใช่คำเปรียบเทียบว่าเป็นโจรแต่อย่างใด
ไม่ใช่เสือเป็นสัตว์เลยมาเป็นตัวเลยใช่ค่ะมาเป็นตัวเลย
บุกมากัดควายของชาวบ้านในพื้นที่นครราชศรีมานะคะตายก็มีบาดเจ็บก็มีนะคะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทัพลานเองตอนนี้กำลังพยายามผลักดันเจ้าเสือตัวนี้
กลับเข้าไปในป่าค่ะ นายประวัติศาสตร์จันเทพหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลาน
นำเจ้าหน้าที่พร้อมสัตวแพทย์เข้าไปตรวจสอบคอกเลี้ยงควายค่ะ
คอกนี้เป็นของนายสมศักดิ์ศรีสันเทียชาวบ้านตลิ่งชันหมู่ที่เก้า
ตำบลจรเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
หลังจากที่ฝูงควายที่เลี้ยงเอาไว้ถูกเสือกัดตายไปสองค่ะบาดเจ็บไปหนึ่ง
ซึ่งควายเนี่ยที่ตั้งท้องแก่มีบาดแผลถูกเสือตะปบที่ขาด้านหลัง
สัตวแพทย์ต้องดูอาการควายที่ถูกเสือทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บและรักษาแผลให้เบื้องต้นก่อนนะคะ
จากนั้นก็ต้องสั่งการค่ะให้เจ้าหน้าที่นำกำลังไปผลักดันเสือที่คาดว่า
มันยังไม่เข้าไปในป่ามันยังคงอยู่บริเวณใกล้กับพื้นที่ที่จะเข้าไปสู่ป่า
ใช้วิธีดาหน้าไล่เสือด้วยการใช้เสียงพยายามที่จะใช้กำลังล้อมไม่ให้เสือหนีไปทิศทางที่เป็นแหล่งชุมชนอีก
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยคาดว่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสามวันค่ะ
รวมทั้งทำความเข้าใจกับชาวบ้านเพื่อไม่ให้เหตุการณ์เกิดความขัดแย้งระหว่างคนกับสัตว์ป่าที่อาจจะโกรธแค้นกัน
นำไปสู่เหตุการณ์รุนแรงเอานึกถึงชาวบ้านนะเขาโกรธแค้น
แล้วบ้านบางบ้านมีปืนเป็นพรานป่าเอาเดี๋ยวไปฆ่าเสืออีก
ไปตามล่าหัวเลย ค่ะ ใช่ค่ะเอาฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
การช่วยเหลือด้วยความใจบุญของของเครือข่ายการอนุรักษ์นี่ก็มี
นะครับเราก็คงประสานไปเพื่อเพื่อจะหาเงินตรงไหนสักก้อนหนึ่งเนี่ย

นี้เราคิดว่าจะพยายามให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะอะไรครับเพราะเราไม่ต้องการให้เกิดความโกรธแค้นระหว่างชุมชนกับสัตว์ป่านั่นเอง

บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมั่นใจว่าเป็นเสือโครง
เสือโครงตัวนี้ติดตามสัตว์ที่เป็นเหยื่อออกมาจากป่าชั้นใน
เพื่อที่จะมาหาอาหารกินนอกเขตพื้นที่อุทยาน
ที่เสือจะมาเจอกับฝูงควายที่อยู่ในคอกแบบนี้
ก็เลยคิดว่านี่แหละเป็นเหยื่อของฉัน
ก็เข้าไปกัดจนตายบางตัวก็ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
เอาเรื่องนี้เนี่ยนอกจากจะอยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจับได้เร็ว
เจ้าหน้าที่บอกว่าอยากต่ำสามวัน

นี่เป็นสัตว์ร้ายนะ แน่นอนค่ะเพราะว่าถ้าไม่มากัดสัตว์แล้วเป็นกัดคนแทนนะ นอกจากนี้นะคะก็มันก็เห็นเรื่องของ